เรื่องอุบัติเหตุเราเตือนกันประจำ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากจริงจริงค่ะแต่เบื้องต้นอยากพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะ
เป็นคนขับรถเก๋งค่ะแล้วก็อ่าคือร่างกายไม่พร้อม
เกิดอาการวูบครับวูบแล้วไปเกิดอุบัติเหตุคือไปชนชาวบ้านแล้วก็ชนพระขณะบินทบาทด้วยนะคะ
นี่ค่ะนอนบาดเจ็บกันระเนรนาศเลยนะคะที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ใจกลางเทศบาลเมืองหลังสวนที่ชุมพร

สาขาหลังสวนค่ะแล้วก็อยู่ใกล้กับปากซอยเข้าวัดขันเงินพระอารามหลวงด้วยนะคะ
นี่กำลังยกรถขึ้น ใช่ค่ะชาวบ้านอะแรงคนต้องช่วยกันยกรถกระบะอีซูซูสีบรอนเงิน
ทะเบียนบพเก้าสามสามแปดเพื่อเอาร่างชาวบ้านที่ถูกชนกระเด็นกลิ้งไปใต้ท้องรถเนี่ย
ค่ะเนี่ยคือต้องใช้แรงคนในการช่วยกันยกรถเลย
ทราบชื่อผู้ชายคนนี้คือนายบุญรัฐจ้องสกุลนะคะ
เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
แล้วเมื่อสักครู่หลังรถเห็นมีพระนั่งอยู่ ถูก
ต้องมีพระสงฆ์อีกหนึ่งรูปที่ได้รับบาดเจ็บด้วยที่เห็นนั่งอยู่ริมฟุตปาดนะคะ
แต่ว่าได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะคะก็คือถลอกตามร่างกาย
กู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็พาพระไปตรวจเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลค่ะ

ทะเบียนกขห้าแปดหนึ่งห้าชุมพรด้านหน้าเนี่ยโอ้โห
คือให้คุณผู้ชมดูภาพแล้วกัน มันยับเยินมากจริงๆค่ะ
แล้วก็เออคือชนกันเต็มเลยอะแล้วก็ยังมีชิ้นส่วนแบบข้าวสวย
แกงถุงขนมหวานที่หล่นจากบาทพระสงฆ์อะนี่
จายเต็มพื้นเลยค่ะ ของเช้าวันนี้ใช่ไหม
เช้าวันนี้เลยเนี่ยท่านไปบินทบาทแล้วเนี่ย
ของบินทบาทกระจายตกเกลื่อนแบบนี้แถมท่านก็ได้รับบาดเจ็บกันด้วย ครับ
ไปถามนะคะคือนายบุญรัฐคนเจ็บเนี่ยเป็นคนขับกระบะ
จอดอยู่ริมถนนหน้าธนาคารธนชาติมาใส่บาทค่ะ ครับ
ซึ่งพระครูสุตะธรรมรัฐเจ้าอาวาสวัดวิเวการาม
แล้วก็พระสงฆ์ลูกวัดอีกสองรูปก็กำลังรับบินทบาท
และกล่าวให้พรกับนายบุญรัฐอยู่หน้ารถกระบะเลยนะคะ ครับ
อยู่อยู่รถเก๋งที่มีนายจักรพงศ์กระปิดไถ
วัยสามสิบปีเป็นคนขับเนี่ย ขับมาตรงถึงทางโค้งแล้วเขาเกิดวูบ
ครับรถก็เลยเสียหลักพุ่งชนท้ายกระบะอย่างจังค่ะ
แรงกระแทกก็เลยทำให้รถกระบะเนี่ยพุ่งถลายไปทับร่างนายบุญรัฐ
เจ้าของรถที่กำลังคุณนั่งรับพรอะอืม
พระก็กำลังให้พรแบบกำลังพูดอยู่เลยอะครับ
แล้วแรงกระแทกของรถกระบะก็โอ้โหกระเด็นไปชนพระสงฆ์สามรูป
เด็นกันคนละทิศคนละทางไปหมดเลยค่ะ
ก่อนโยมแท้แต่รถคันแดงวิ่งมาจากนู้นมาถึงชนท้าย รถคันข้าวเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้ ครับจอดอยู่นั่นนี่
ครับ ก็ รถคันแดงมาชนชนแล้วก็รถคันข้าวก็ชนพระชนคนใส่บาตร อืม รถคันข้าวจอดอยู่นะ ครับ รถคันข้าวจอดอยู่จอดใส่บาตร ซึ่งเขาก็มาใส่บาตรหน้ารถ

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปวัดวิเวการามนะคะก็เป็นสถานที่ตั้งศพนายบุญรัฐด้วย
ก็ไปเจอแม่นายบุญรัฐนางจำรัฐจ้องสกุลแม่อายุเก้าสิบสามแล้วอะค่ะ

แล้วคือต้องมางานศพลูกชายนะคะแม่บอกว่านายบุญรัฐเนี่ยเป็นลูกชายคนโต
ก็เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานช่างตวงวัดของกระทรวงพาณิชย์
เกษียณอายุราชการก็มาทำสวนทุกเช้าเนี่ย
จะขับรถกระบะมาใส่บาทแบบนี้ทุกเช้าเลยค่ะ ตักบาตรทุกวันไหมครับ ตัก ตักที่ตรงนั้นเนี่ยนะ ทุกวันนะวะ ก็ไม่รู้นะ แล้วในบ้านไม่เที่ยวเนี่ยตักกันนั่นในจังหวัดไปทุกวันดูฮะ อะไร กระดูไปทิ่มปอด อืมลายซี่อะครับ
ส่วนท่านจ้าวาดวัด วิเวการามนะฮะพระครูสุตะธรรมรัตน์นะครับ
หลวงพ่อรูปนี้ครับตอนนี้ท่านกลับมาที่วัดแล้วนะครับ
ท่านบอกกับเราว่าอย่างนี้ฮะ เมื่อเช้าวันนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ประมาณตีห้าครึ่ง พระสงฆ์สามรูปก็ออกเดินบินทบาทรับบาทกัน
ออกไปได้ไม่ถึงห้ากิโลเมตรนะฮะไปจากวัดเนี่ย
ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากบอก
ญาติโยมทั้งหลายช่วงเช้าเช้าแบบนี้เช้าตรู่อย่างนี้
คือยังไงขับรถก็ระมัดระวังให้หน่อยนะครับเพราะว่า
พระก็เป็นช่วงออกเดินบินทบาทรับบาทด้วยนะครับ
ห้ากิโลได้ไหม ได้สักห้ากิโล

ไม่เลยผมผมได้ สามคน

ซึ่งก็คุณบุญรัฐทีเซียนี่แก

อัดกันเต็มทีเพราะไม่มีรถ
ครับ เห็นพระเดินวัดกับเบาๆถือว่าเป็นการ เคารพเป็นการคารวะกัน สพหลังสวนก็ควบคุมตัวคนขับรถเก๋ง